มีกระแสว่าจะมีการพิจารณาปรับขึ้น
ราคาข้าวหอมมะลิตราอคศประมาณสัก สิบ บาทต่อถุง
ชาวบ้านหลายคนเขาก็กังวลใจกันนะคะว่า

เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็รู้สึกว่ามันก็แพงเหมือนกันแล้ว
ถ้าปรับขึ้นไปอีกเขาก็ไม่รู้จะไปเอาเงินส่วนไหนมาเติม
เรื่องนี้อคศออกมาชี้แจงแล้วก็ยืนยันชัดเจนเลยนะคะว่า

นางอินทิราโภคปุญญารักษ์ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า
หรือว่าอคศยืนยันนะคะว่า
อคศไม่ได้มีนโยบายในการปรับขึ้นราคา
ข้าวสารหอมมะลิบรรจุถุงตราอคศแต่อย่างใด
แม้ว่าจะมีกระแสออกมาแต่ไม่ได้ปรับขึ้น
ปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาทต่อถุง
ขนาดบรรจุถุงละห้ากิโลกรัม
ส่วนข้าวหอมมะลิของเอกชนยี่ห้อต่าง
อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ บาทต่อถุง
ก็จะแพงกว่าราว สี่สิบถึงห้าสิบ บาท

ได้มีการปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์
ในเรื่องการลดค่าครองชีพของประชาชน
ได้รับความเดือดร้อนมาอย่างต่อเนื่อง
ก็ให้ประชาชนสามารถซื้อข้าวสารตราอคศ.
ด้วยการจำหน่ายผ่านร้านทงฟ้าประชารัฐทั่วประเทศ
ทำให้ประชาชนสามารถซื้อข้าวสารคุณภาพดีและราคายุติธรรมได้
ก่อนหน้านี้อคศได้ลงนามกับสมาคมการค้าส่งปลีกไทย
เพื่อให้สมาคมเป็นศูนย์กลางในการกระจายข้าวสารบรรจุถุงของอคศ.

แล้วก็ร้านโชว์หวยสมาชิกของสมาชิกทั่วประเทศ
เพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถซื้อข้าวสารคุณภาพดีและราคาไม่แพงได้
เบื้องต้นสมาคมจะสั่งซื้อข้าวสารอคสหนึ่งแสนถุงถุงละห้ากิโลกรัมต่อเดือน
ถ้าเกิดว่าข้าวถุงมันขึ้นราคา
สุดท้ายเดี๋ยวพวกข้าวแกงอาหารตามสั่งก็จะขึ้นราคาไปด้วย
ว่าแก๊สตอนนี้ก็ขึ้นอยู่มีแต่บวก
รถเมย์เอกชนก็ขอขึ้นราคาค่ารถอีก
โอ้โหเดี๋ยวนี้ราคาข้าวราคารถต้องราคารถต้องเขียนไหมคะว่าข้าวแกงหนึ่งอย่างสามสิบบวกบวก

คุณผู้ชมคิดว่าตอนนี้อะไรมันแพงบ้างส่งมาคุยกันหน้าจอนะครับ